คุณผู้ชมหลายท่านน่าจะเห็นคลิปนี้ไปแล้ว
เราต้องขอเล่าหน่อยเถอะนะก็เป็นเรื่องทางความเชื่อนะคะ
แต่เราก็ไปหามุมทางหลักวิทยาศาสตร์มาให้ด้วย
เหตุการณ์ที่หนองคายนะคะแชร์คลิปนี้กันแบบโอ้โหเยอะมาก
มีผู้ชายคนนึงเขาล่องเรือไปไหว้พระธาตุกลางน้ำ
ที่บรรจุพระบรมศาลีริกฐาตุของพระพุทธเจ้า
จมอยู่กลางแม่น้ำโขงที่จังหวัดน้องคาย
แล้วเขาบอกว่ากำลังที่ศักระพระธาตุกลางน้ำอยู่
จู่เห็นพญานาคและไม่ใช่แค่เห็น
เขาเอามือไปสัมผัสพญานาคด้วยโอ้โหดูคลิปกันหน่อยดีไหมคะ

ขนลุก เออเหมือนหางพญานาคเลยโอ้ เขาขนลุก ขนลุกไหม อุ้ยแล้วแล้วแล้วทำไมคือเนี่ยเนี่ยขึ้นมาอีกแล้วอะคืออะไรอะ สาธุ มีไหม โอ้ยหางยาวเลยครับท่านทุกทุกท่านครับ อันนี้

ทางนู้น ได้ได้ครับเอาเลยเอาเลยเอาเลยตามสบายเลย
ถู ถึงไหม ถึงถึงถึงครับ

เป็นหางยาวไปถึงนู่นโอ้ยเพิ่งเคยเห็นครั้งแรก
คุณผู้ชมคะเห็นไหมคะ
เขาเอามือลงไปในน้ำแล้วก็ลูบสัมผัส
เขาบอกว่านี่คือการได้สัมผัสกับพญานาค

ล่องเรือหางยาวของชาวบ้านไปไหว้พระธาตุกลางน้ำ
หรือว่าพระธาตุล่านองที่กลางแม่น้ำโขง
ชุมชนวัดธาตุตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย

ระหว่างนำ ดอกไม้กราบสักการะพระ ธาตุกลาง น้ำ สาธุถึงถึง ถึง

นี่คือเขาบอกว่าพญานาคนะ

จับหน่อยได้ไหมขอสัมผัสได้ไหมตามคลิปนี้นะคะ
เขาพูดแบบนี้แล้วเขาก็สัมผัสจริง

ปกปักรักษาพระธาตุกลางน้ำ
บรรจุพระบรมศาลีริกฐาตุเอาไว้
โอ้ย นี่
แล้วเขาถึงขั้นน้ำตาไหลกันเลยนะคะนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้

คลิปนี้เผยแพร่ในช่อง YouTube ลูกอีสาน สี่จุดศูนย์
แล้วก็มีข้อความบอกว่าเป็นบุญตาจริง
พญานาคปรากฏตัวใกล้พระธาตุกลางน้ำ
ครับนี่ร้องไห้เลยนี่เห็นไหมคนนี้
แต่คลิปนี้ถูกโพสต์ไว้ตั้งแต่มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ
อ๋อปีหกสาม ครับ ตั้งแต่ปีหกสามนะคะ
เราก็ตรวจสอบว่าใครเป็นคนโพสต์คลิปนี้
ผู้โพสต์คือนายพาดาบัวขาวหรือในโอ๊ตอายุ
เป็นนักธุรกิจบริษัทอสังหาริมทรัพย์
และสถานบันเทิงชื่อดังที่พัทยาชนบุรี
เขาบอกว่าเขาไปเที่ยวไปสักการะพระธาตุกลางน้ำ
แล้วก็เจอเรื่องอัศจรรย์นี้คือเจอพญานาคเลย
แต่ตอนนี้คลิปตอนนี้มาแชร์กัน
ใช่ตอนนี้แชร์กันเยอะมากเราก็เลยต้องขอพูดถึงหน่อยนะคะ

เขาจะเป็นพญานาคเนี่ยก็จะว่ายน้ำหายไป
ตอนที่เขาแบบรูปคลำจับแล้วนะ

แล้ว ขนลุก ขนลุกไหม เออเหมือนหาง
คือช่วงปลายคลิปเนี่ยเขาจะมีแบบ
โอ้เอาไปแล้วพญานาคไปแล้วแล้วเขาก็จะไหว้กันแล้วก็อะ
เขาก็ล่องเรือกลับกันไปนะครับ
เราไปพิสูจน์ข้อเท็จจริงตรงนี้หน่อยก็แล้วกันนะฮะ

แต่ความเป็นไปได้หรือว่าความเชื่อ
หรือตามหลักวิทยาศาสตร์เนี่ยมันจะเป็นยังไงกันแน่
ถ้าดูสภาพบรรยากาศพื้นที่วันนี้
แต่ในคลิปเนี่ยพระธาตุกลางน้ำจะเห็นเยอะเลยใช่ไหมฮะ
เพราะเป็นช่วงมกราคมปีที่แล้วหกสาม
แต่ช่วงนี้ครับท่านผู้ชมครับตรงนี้นะฮะ
พระธาตุกลางน้ำหรือพระธาตุล่านอง

ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระบรมธาตุ
ฝ่าพระบาทเก้าพระองค์ของพระพุทธเจ้า
ที่ถูกน้ำซ่อจมอยู่กลางลำน้ำโขงเนี่ยมานานหลายร้อยปีนี่ฮะ
วันนี้พื้นที่ตรงนี้เป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ระดับน้ำโขงเพิ่มสูงขึ้นอยู่ที่เจ็ดเมตร
ทำให้ท่วมองค์พระธาตุกลางแม่น้ำโขงเนี่ย

ไม่เห็นฐานองค์พระธาตุแล้วกระแสน้ำที่ไหลมาถึงองค์พระธาตุเนี่ย
จะเกิดเป็นน้ำวนไหลเชี่ยวด้วย นี่ฮะ
ถ้าเป็นช่วงหน้าแรงน้ำลดเนี่ยฐานของพระธาตุ
โผล่พ้นน้ำให้ผู้คนมาสักการะได้

คนขับเรือบริการในน้ำโขงนะครับ

ตัวเองเนี่ยเป็นชาวหนองคายนะอยู่กับแม่น้ำโขงมาตลอดครับ
เรือบริการลอยอังคารพานักท่องเที่ยวไหว้องค์พระธาตุ

เชื่อว่าพญานาคในแม่น้ำโขงมีจริง

เคยเห็นพญานาคมาสองครั้งนะ
ท่านผู้ชมคุณเขียนมาสอน แต่เป็นการเห็นระยะแบบไกลหน่อย สี่ห้า เมตร
เป็นตัวยาวสีแดงสีเขียวเชื่อว่านั่นคือกายทิพย์ขององค์พญานาคมาปรากฏให้เห็น
โดยองค์พญานาคจะไม่ขึ้นมาให้เห็นในระยะที่สามารถใช้มือสัมผัสได้อย่างแน่นอน
แต่ในคลิปนี้ สัมผัสเลย นะ ที่นักท่องเที่ยวสัมผัสได้ในคลิปเนี่ย อืม ใช่
พี่ระพินบอกว่าผมว่าเป็นผ้าแพร่หรือเปล่า ผ้าแพร่ที่ใช้ห่มองค์พระธาตุอะ ค่ะ
คือมันไม่น่าจะเป็นพญานาคนะและไม่น่าจะใช่สรรพธาตุ
เพราะถ้าเป็นสรรพระธาตุเนี่ยจะเอ็นราบไปทางใต้แม่น้ำโขง
คงจะเอื้อมมือลงไปถึงไม่ถึงสัมผัสไม่ถึงแน่นอน
ก็เห็นท่านมั่งครับแต่ท่านก็จะ
ขึ้นแบบให้เราเห็นเป็นลางๆเป็นเหมือนคลื่นน้ำมี เหมือนเรามองดูเหมือนมีงูใหญ่อะไรแหวกว่ายอยู่ลำน้ำเงี้ย
บางทีขึ้นข้างเรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็แวบเดียวก็หายไป
เคยเอามือสัมผัสไหม โอ้ไม่ไม่ไม่ครับเพราะว่าองค์ท่านเนี่ยจะไม่มาใกล้ถึงขนาดนั้น
ก็จะเราก็จะเห็นประมาณสี่เมตรห้าเมตรหรือสองเมตรอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ท่านจะขึ้น
ลักษณะที่เห็นเป็นยังไง ก็จะเป็นเกล็ดเรามองดูเป็นเกล็ดสีเหลืองสีเขียวอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็จะประมาณสักห้าวิหกวิแต่ก็หายไป
ผมขับเรือมายี่สิบปีเนี่ยเข็นเข็นเต็มที่ไม่เกินสามครั้ง
คนที่กรณีที่เขาที่เขาบอกว่าเขาเอามือเอื้อมลงไปแล้วสัมผัสได้เนี่ย
คิดว่าเป็นพญานาคจริงๆเนี่ยเป็นไปได้ไหมคะ เป็นไปไม่ได้ไม่ไม่ครับไม่ไม่ไม่ เป็นเป็นไปไม่ได้
เพราะว่าองค์ปู่ท่านจะไม่ขึ้นมาถึงขนาดนั้น ไม่สามารถที่จะไปสัมผัสท่านได้
นี่คนในพื้นที่บอกนะฮะแต่เราได้คุยกับเจ้าของคลิปด้วยนะครับ
คุณผู้ชมครับ คุณพาดาครับคนที่ถ่ายคลิปซึ่งเขาก็ไปกับเพื่อนเขาด้วย
ใช่ไหมฮะในคลิปเนี่ยนะครับคุณพาดาเนี่ยยืนยันว่าที่สัมผัสเนี่ยคือพญานาคจริงๆนะ นะฮะ ค่ะ
คุณพาดาบอกว่า ตอนแรกที่สัมผัสเนี่ยนะ ผิวสัมผัสลื่นมีเกล็ด คล้ายๆปลา
เคลื่อนไหวอยู่ใต้น้ำเหมือนปลานะรู้สึกอุ่นตอนที่ลูบไป
นี่คุณพาดาอยู่ที่ชนบุรีนะครับวันนี้เราไปคุยด้วยแต่คลิปเนี้ย ไปที่หนองคาย
ตั้งแต่ต้นปีหกสามช่วงมกราคม ซึ่งคุณพาดาวันนี้ยืนยันกับเราว่า
พญานาคสัมผัสแล้วพญานาคจริงและนับตั้งแต่วันนั้น
ที่เขาได้สัมผัสพญานาคนะ คือเขาเปลี่ยนไปเลยนะชีวิตเขาเนี่ยเขาเปลี่ยนนะ
เขาเป็นคนปฏิบัติธรรมมาเป็นวิทยากรอาสาบรรยายธรรมตามสถานที่ต่าง
บรรยายในเรือนจำด้วยทำบุญถวายปัจจัยให้กับวัดอะไรพวกเนี้ย
เขาบอกชีวิตเขาเปลี่ยนไปเลย ค่ะ ตัวผมเนี่ยศรัทธาในพญานาคผมก็เลยอยากจะรู้สักครั้ง อธิษฐานจิตแล้วเราก็เลยเอามือแตะลงไปฮะ พอเราเอามือแตะลงไปปรากฏว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราเชื่อว่าเป็นพญานาคแต่อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันอยู่ในหัวว่าใช่หรือไม่ใช่ฮะกระทั่งผ่านมาสองปี เราได้เกิดปาฏิหาริย์ทางใจขึ้นมาหลายอย่าง
แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยชอบปฏิบัติธรรมชอบนั่งสมาธิแล้วก็ชอบเห็นนู่นเห็นนี่ในหัวนะฮะจนกระทั่งมีวันหนึ่งเนี่ย
ผมนั่งสมาธิผมปฏิบัติธรรมแบบเข้มข้นมากนะฮะรักษาศีลแปด
นั่งสมาธิแล้วก็มีเสียงมาในหัวบอกให้ผมทำสิ่งนั้นสิ่งนี้
พอหลังจากผมทำตามธุรกิจผมทุกสิ่งทุกอย่างมันปฏิหารมาก

อันนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะครับแต่คุณพาดาบอกว่าสำหรับเขาเนี่ย
ทั้งธุรกิจหรือว่าชีวิตจิตใจที่ฝักฝ่ายไปด้านธรรมะเนี่ยทุกอย่างมันดีขึ้นหมดนะฮะ
พระครูปริยัติศรีละสังวรนะครับท่านเจ้าวาดวัดสิริมหากัจจายหรือว่าวัดธาตุนะครับ
ท่านบอกกับเรานะครับบอกว่าก่อนหน้านี้วัดเนี่ยตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขง
มีพระธาตุล่านองซึ่งสร้างหลังองค์พระธาตุพนมเนี่ยตั้งอยู่ในวัด
แต่ถูกน้ำโขงกัดซะ ทำให้พระธาตุล่านองเนี่ยล้มตะแคงจมอยู่ใต้น้ำโขง
จมมานานสี่ร้อยกว่าปีนะครับพื้นดินของวัดก็ถูกน้ำโขงกัดซะ
ทำให้ต้องย้ายวัดไปอยู่พื้นที่ตอนในเข้ามาอีกแต่ยังอยู่ในชุมชนวัดธาตุ
จากนั้นเทศบาลเมืองหนองคายเนี่ยมาสร้างพระธาตุล่าหนององค์จำลองขึ้นมา
การที่มีคนมากราบไหว้ขอพรพระธาตุล่านองแล้วเห็นพญานาคเนี่ย
หลวงพ่อท่านบอกว่าน่าจะเป็นผ้าแพร่ห่มองค์พระธาตุหรือเปล่า
คือผ้าแพร่ยาวใช่ไหมแล้วก็ถูกกระแสน้ำเนี่ยพัดแล้วก็พลิ้วอยู่ใต้น้ำ
ลักษณะแบบนั้นมากกว่าก็ขอเตือนสติทุกคนว่าให้ใช้วิจารณญาณ
ใช้สตินะเกี่ยวกับเรื่องของการทำบุญเรื่องการบูชาการศรัทธาพญานาค
ช่วงหน้าแรงเนี่ยหากจะมาไหว้พระธาตุเนี่ยก็ต้องขอความร่วมมือด้วยนะ
หลวงพ่อท่านบอกเห็นในคลิปของบุคคลต่างแล้วเป็นห่วง
คือบางคนเนี่ยถึงขั้นไปเหยียบบนฐานพระธาตุเลยอะ อืม
ความเป็นจริงมันไม่ค่อยเห็นมันไม่ค่อยปรากฏนะพญานาคปรากฏแต่อยู่หน้าอุโบ
สดเนี่ย เป็นไปได้ไหมคะว่าอาจจะเป็นสันพระธาตุหรือว่า
เป็นเงาเป็นเงาเออผ้าที่เราไปห่มอะ

แล้วบางคนก็บอกว่าอีกคนนึงที่มาด้วยกันเขาบอกว่าเขา
ใช้มือจับเป็นนุ่มๆเป็นอุ่นๆอะไรประมาณนี้ค่ะ

นี่พี่ที่ขับเรือกับหลวงพ่อท่านเจ้าวาดท่านบอกเนี่ย

ท่านผู้ชมคิดว่ายังไงฮะมันจะเป็นไปได้ไหม
เพราะว่าถ้าดูจากคลิปของคุณพาดาที่เขาจับเขารูปก็ดูแข็งนะ

ดูแข็งออกเป็นลักษณะเป็นไม้ด้วยซ้ำ
แล้วดูเป็นเป็นท่อนนะคะ
หรือผ้าแพร่ถ้าเกิดยาวปลิวพลิ้วไปไปที่ใต้น้ำเนี่ย
อาจ จะถูก ดินเกาะ โคลน เกาะจน ลักษณะแข็งขึ้น มากว่า ผ้า อย่างนี้หรือเปล่า ปลายพระธาตุแล้วก็ นี่คือ หาง หาง อุ้ย ขนลุกครับอืม
หรือท่านผู้ชมว่ายังไงลองลองแลกเปลี่ยนกันนะฮะ
ทีนี้ค่ะต้องขออนุญาตเล่าถึงประวัติความเป็นมาและความศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่นิดนึงนะคะ
พระธาตุหนองคายหรือพระธาตุกลางน้ำ
เนี่ยค่ะชื่อว่าพระธาตุล่าหนองอยู่กลางบริเวณพระธาตุนะคะ
ก็คือกลางวัดสิริมหากัจจาย ชุมชนวัดธาตุตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะคะ
เป็นพระธาตุที่หักพังอยู่กลางลำน้ำโขง
เป็นที่ประดิษฐานพระบรมธาตุฝ่าพระบาทเก้าพระองค์
ตามตำนานอุรังคธาตุหรือตำนานพระธาตุพนม
พบว่าองค์พระธาตุมีฐานกว้างด้านละ สิบเจ็ดจุดสอง เมตร
ย่อมุมที่ฐานและมีความสูงประมาณ ยี่สิบแปดจุดห้า เมตร

สันนิษฐานว่าน่าจะสร้างราวพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง นะคะ
เนื่องจากมีรูปร่างคล้ายพระธาตุพนมและพระธาตุบังพวน
นี่ค่ะลักษณะเป็นแบบนี้
ทีนี้ค่ะตามตำนานอุรังคธาตุหรือตำนานพระธาตุพนม
เนี่ยนะคะ ได้กล่าวถึงการสร้างพระธาตุล่านองว่า ครับ
พระอรหันต์ห้าองค์ได้อัญเชิญพระธาตุ
ฝ่าพระบาทเบื้องขวาเก้าองค์ของพระพุทธเจ้า
จากประเทศอินเดียมาบรรจุไว้ที่พระธาตุเมืองลา

ครั้งนั้นพระอรหันต์ได้อัญเชิญพระบรมศาลีริกธาตุ

โดยสร้างพระธาตุบรรจุไว้ที่ลาวสองแห่ง
ส่วนอีกสี่แห่งอยู่ที่ไทยค่ะซึ่งก็คือพระธาตุพนมจังหวัดนครพนม
และในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดน้องคายอีกสามแห่งคือพระธาตุบังพวน
พระธาตุพลจิกเวียงงัวและพระธาตุล่าหนองแห่งนี้นะคะ
อดีตเนี่ยค่ะพระธาตุล่านองตั้งอยู่ที่บริเวณวัดธาตุ
ริมฝั่งแม่น้ำโขง พอถึงฤดูน้ำหลากเนี่ยนะคะ
แม่น้ำโขงเนี่ยโอ้โหน้ำจะไหลเชี่ยว
แล้วก็กัดซ้อตลิ่งบริเวณวัดท่าจนพังทลายหายไปครับ
ตามพงศวดารย่อเนี่ยนะคะเมืองเวียงจันทร์เนี่ยก็บอกว่า
จนนักสำรวจอินโดจีนชาวฝรั่งเศสฟรองซิสแกนิเย
เดินทางมาเจอ ก็เลยวาดภาพคล้ายเส้นพระธาตุล่านองเอาไว้
เมื่อปีสองพันสี่ร้อยสิบเอ็ดค่ะ ครับ
นับตั้งแต่พระธาตุล่าหนองล่มเนี่ยนะคะชาวบ้านเชื่อว่ามีพญานาค
คอยปกปักรักษาสารีริกฐาตุเอาไว้
เพราะว่าหลายครั้งมีคนเห็นนะคะ
มีคนเห็นพญานาคแหวกไหว้อยู่รอบ
พระธาตุที่มีพระบรมศาลีริกธาตุอยู่ ครับ
ทีนี้ค่ะ เนื่องจากว่าพระธาตุกลางน้ำหรือว่าพระธาตุล่านองเนี่ยค่ะ
สร้างและบรรจุในช่วงเวลาเดียวกันกับพระธาตุบังพวน
หลายคนเห็นภาพในโลกออนไลน์เข้าใจผิด

คุณผู้ชมลองดูภาพนะคะเราทำภาพเปรียบเทียบให้ดู
ทีนี้ค่ะความเป็นจริงแล้วต้องบอกแบบนี้เลยว่า
พระธาตุล่านองเนี่ยไม่มีภาพถ่าย

มีแค่ภาพสเก็ตของนายฟรองซิสกานิเยทหารเรือและนักสำรวจชาวฝรั่งเศสเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด เท่านั้น
ซึ่งการสำรวจและการสเก็ตภาพพระธาตุล่านองที่หักอยู่กลางน้ำเนี่ยค่ะ
ยืนยันว่าไม่ได้มีเป็นภาพถ่ายเลย
ส่วนพระธาตุบังพวนได้รับการบุรณะหลายรอบนะคะ
แล้วก็เป็นที่กราบไหว้สักการะของพุทธศาสนิกชนทั้งสองฝั่งโขง มาจนถึงปัจจุบันค่ะ ครับ

นี่ฮะเราก็ต้องศึกษาข้อมูลทางประวัติศาสตร์ความเป็นมาควบคู่กันไปแบบนี้ด้วย

คือความเชื่อความศรัทธาในเรื่องต่างเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องพญานาคนี่ขึ้นอยู่กับความเชื่อความศรัทธาทางด้านจิตใจของแต่ละท่านจริงๆนะครับ
คือถ้าเชื่อแล้วรู้สึกว่ามันดีขึ้นชีวิตมีความสุขอันนี้ผมว่าก็เชื่อก็ศรัทธา
ใช่ไหมถ้าเราไม่เอาความเชื่อความศรัทธาเนี่ยไปหลอกลวงใครไปทำอะไรที่ไม่ดีเนี่ยผมว่าอันนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะ
แต่ว่าทางหลักวิทยาศาสตร์เนี่ยเราลองเอาคลิปภาพที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ไปถามอาจารย์ออสรองศาสตราจารย์วิรชัยพุทธวงศ์นะฮะอาจารย์จากม.เกษตรนะครับอาจารย์คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีอาจารย์ออสบอกว่าเห็นคลิปแล้วนะครับ คิดว่าน่า
จะเป็นปูนมากกว่านะเป็นปูนขององค์พระธาตุเพราะว่าทั้งองค์พระธาตุแล้วก็ส่วนปลายเนี่ยจะทอดยาวตามลำน้ำโขง ก็เลยอาจจะ
ประชาชนที่สัมผัส ตรงนั้นเนี่ยเขาจะมี
ความรู้สึกเหมือนสัมผัสอะไรบางอย่าง

ตัวพระธาตุนี่เองนะครับที่มีความกว้างยาวไป ประมาณ สิบเจ็ดจุดห้า เมตร
นะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่พญานาคอะไรนะครับ
พญานาคคงไม่นิ่งเหมือนปลาทองที่อยู่ในบ่อปลา

เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องปกติ

เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ขอได้โปรดมีวิจารณญาณนะครับ

ก็เป็นมุมตามหลักวิทยาศาสตร์มุมหนึ่ง

คุณเอพระสินเริงวุฒินักแสดงชื่อดัง

เห็นคลิปนี้แล้วคิดยังไงบ้าง
เดี๋ยวลองฟังคุณเอพระสินดูค่ะ คือเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นจากการไลฟ์สด แล้วเขาก็รีบลบเลยนะ พอไลฟ์เสร็จรีบลบเลยเพราะตอนนั้น
นั้นเขาเป็นแบบนักธุรกิจครับ คิดว่าเดี๋ยวคนหาว่าเขาบ้า พอลบเสร็จก็ถูกดูดไปใน YouTube แล้วตอนเนี้ย เหมือนคนใน YouTube อะเอา
สร้างกระแสให้เป็นไวรัลมันก็เลยถึงเวลาแล้วตอนที่เขาจะต้องออกมาสื่อสารว่ามันเกิดอะไรขึ้น และชีวิตเขาเปลี่ยนไปยังไง คนที่เชื่อคนที่รูปนะ เพราะว่าเหตุการณ์เหล่านี้บางทีมันเกิดเกิดขึ้นเพื่อเพื่อให้คนคนหนึ่งมี turning point ไม่ว่าจะจริงหรือไม่จริง อาจจะเป็นพญานาคหรือจะเป็นปลาหรือจะเป็นงูหรือจะเป็นขอนไม้ ก็ตามทีแต่ว่า
นับถือพ่อแม่นับถืออะไรก็ได้ทุกคนนับถือ
ที่คุณนับถือแต่ว่าคนที่นับถือเขาก็จะสาธุเขาก็จะรู้สึกปิติ
นี่นะคะอย่างที่คุณเอพระสินบอกได้ดูคลิปนี้แล้ว
คนที่ถ่ายคลิปเขาบอกว่าหลังจากที่เขาได้สัมผัสพญานาค

เขาสวดมนต์นั่งสมาธิแล้วเป็นคนดี
ซึ่งถ้าเขาเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นเป็นคนดีขึ้น

อยู่ดีตอนนี้คลิปมันดังขึ้นมาแชร์ขึ้นมา
เราก็เลยไปตรวจสอบความจริงกันว่าอ๋อเรื่องมันเป็นอย่างนี้นี่เอง

ก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละบุคคลนะคะ